มาดูคนในแวดวงบันเทิงนะคะ นักร้องสาวนิวนภัสสรหรือว่าที่หลายคนรู้จักกันดีในนามนิวจิ๋วก็ขอเปลี่ยนจากการจับไมค์ร้องเพลง มาเป็นการจับพู่กันค่ะ เพื่อที่จะแสดงความจงรักภักดีในหลวงรัชกาลที่ เก้า ผ่านลายเส้นที่วาดออกมาด้วยหัวใจค่ะ
บอกพระราชาที่อยู่ในนิทานจะใส่ มงกุฎอันแสนสวยงาม แต่ว่าราชาของฉัน เวลาออกไปทำงาน มีเพียงหมวกเล็กๆแค่หนึ่งใบ
ในฐานะที่เป็นประชาชนชาวไทยคนหนึ่งที่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
นักร้องสาวนิวนภัสสรจึงได้เปลี่ยนจากการจับไมค์ร้องเพลง มาจับพู่กัน และบรรจงวาดภาพ
ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เพื่อนำไปใช้ประกอบมิวสิกวิดีโอเพลง วันที่พ่อไม่อยู่ ซึ่งแต่งขึ้นโดยว่านธนกฤษพานิชวิทย์ และว่านฉายอคิระวงเซง จักชวิน เป็นผู้เรียบเรียงดนตรี เพื่อถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ศิลปะ และความจงรักภักดีของสาวนิวกันจำนวนมากค่ะ